สวัสดีที่ฝากและเพิ่มมือ
สวัสดีค่ะพบกับมินนี่นัทชาในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
คุณผู้ชมคะเราตอบแบบนี้ค่ะฝนเนี่ยมีโอกาสตกหนักมากกว่าเดิม
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูในประเทศไทยมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งฝนจะตกลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์
มีหลายพื้นที่ที่อาจจะต้องเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก

จากการตรวจสอบเราพบว่าในช่วงนี้นะคะภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ
มีลมกระโชกแรงร่วมด้วยอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีฝนเต็มฟ้า
ตกได้ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
พื้นที่รุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันค่ะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากฝนตกสะสมเตือนทะเลอันดามันนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เพราะฉะนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนหนักทั้งสัปดาห์ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

เลี่ยงน้ำท่วมรอการระบายค่ะ